นอกจากนี้นะคะในช่วงระหว่างที่รอผลการตรวจสอบเรามาดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้าง
เพื่อที่จะมีสามวันก่อนที่จะถึงวันที่การประกาศรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ
เรามีข่าวความเชื่อให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
จุดนี้จุดแรกไม่ไปไม่ได้วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีนครปฐมค่ะ
เมื่อวานนี้คึกคักค่ะเพราะอะไรเพราะเจ้าของสวนกล้วยหอมเขียว
ส่งออกรายใหญ่ชื่อว่าคุณพยุงการทวีพาครอบครัวค่ะ
เอากล้วยหอมเขียวหนึ่งพันหวีมาถวายเพราะว่าต้องการแก้บนพระเงินพระทองหลังจากที่
กล้วยหอมเขียวให้กับผู้ที่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเนี่ยนะคะ
บรรดานักเสี่ยงโชคก็แห่มาเสาะหาตัวเลขเด็ดต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นส่องน้ำตาเทียน
อยู่หน้ารูปปั้นตาทองงิ้วราย รวมทั้งไหว้ขอโชคหุ่นปั้นยี่กอหงเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ซึ่งหลังจากไหว้ขอพรแล้วก็ต้องเสี่ยงโชคค่ะเขย่าเซียมซีเอาตัวเลขกลับบ้านกันสักนิดนึงนะคะ
ซึ่งก็มีคนได้ติ้วเซียมซีเป็นเลขสองศูนย์สองกลับไปลุ้นโชคในงวดนี้ด้วยค่ะ
ส่วนที่วัดเจดีตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็มีชาวบ้านไปจุดประทัดแก้บนต่อเนื่องนะคะไม่ต่ำกว่าล้านนัด ต่อวันนะ
นัดเนี่ยต่อวันแล้วก็เอาตุ๊กตาไก่เอาชุดทหารเอาของเล่นไปแก้บนแก้บนไอ้ไข่กุมารเทพไงคะ
ไอ้ไข่เป็นที่เคารพสัทธาของชาวบ้านนะคะโดยเฉพาะภาคใต้
คุณนงลักษณ์บุญกลิ่นค่ะเดินทางมาจากกรุงเทพเลยลงใต้ไปเลย
กราบไว้ขอโชคขอลาบทุกปีแล้วก็สมหวังทุกครั้งด้วย
ก็เลยจุดประทัดแก้บนซะเลยแต่ไม่ขอบอกว่าครั้งนี้
ตัวเลขหางประทัดที่ได้ไปเนี่ย เป็นเลขอะไรเธอบอกว่า
เดี๋ยวมันจะเคลื่อนแหละแล้วก็เป็นเรื่องของดวงใครดวงมันเนี่ยนะคะ
ค่ะนอกจากนี้นางสาวจตุพรเกรดแก้วแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะ
บอกว่าปกติแล้วผู้ที่มาจุดประทัดแก้บนก็จะเอาตัวเลขจากหางประทัด
นี่เป็นข้อมูลที่เธอให้นะคะแผงของเธองวดนี้เลขที่ขายดีนะคะ
ก็จะมีเจ็ดสามเก้าศูนย์เธอบอกแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมไปนี่กันหน่อยนะคะคำชโนธบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เมื่อวานนี้ต้องใช้คำว่าคราคร่ำและคึกคัก
แห่ไปเยอะมากค่ะไปขอโชคขอลาบจากพ่อปู่
ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมานี่คุณ
พอไปขอแล้วนะไปส่องน้ำตาเทียนด้วย อ่า
ได้ตัวเลขมาด้วยค่ะตาดีได้ตาร้ายเสีย
นั่นแน่ดูกันเอาเองนะคะคุณผู้ชมอย่าให้พูดเยอะเจ็บคอ
เอาไปอีกจุดหนึ่งไหม อีกจุดหนึ่งค่ะที่ตลาดคูเมืองสี่แยกประตูเหล็ก
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะจุดนี้เขามีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมสีขาวความสูง
หนึ่งเมตรครึ่งค่ะพบว่าใต้ฐานรูปปั้นเขามีสระน้ำล้อมรอบ
สักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นนะคะแล้วก็มีรูปปั้นพญานาคตัวเล็กเล็กสามตัว
เล่นน้ำอยู่ในสระด้วยแต่ความแปลกค่ะอยู่ตรงที่
แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์หมายเลขหกเก้าศูนย์แปดนครสวรรค์
ที่วางทิ้งไว้ ตรงใต้ฐานรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมติดกับขอบสระน้ำเนี่ย
รถใครล่ะแต่เอามาวางไว้แบบนี้ก็มาสร้างความสนใจให้กับคนที่ไปพบ
เห็นหลายคนจ้องจ้องแล้วก็จดลงไปด้วยนะคะ
สำหรับเลขแผ่นป้ายทะเบียนเอาไปเสี่ยงโชคต่อไปค่ะ
โอ้โหที่นี่ค่ะสิบแปดอำเภอไปครบเลยนะคะ
รวมรวมแล้วกว่า สามพัน ชีวิตค่ะคุณผู้ชม ร่วมใจกันใส่ชุดไทย
ชุดภูไทยร่วมกันนะคะคุณผู้ชมฟ้อนฟ้อนในพิธีบวงสวงพระยาชัยสุนทร
เจ้าเมืองคนแรก เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
อันนี้ที่ไหนเนี่ยคุณสุภาษารา อะ
เมื่อสักครู่นี้ที่กาลสินใช่ไหมคะก็เป็น นี่ไง อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
อนุสวรีพระยาชัยสุนทรอำเภอเมืองกาลสิน
ชาวบ้านแห่ไปเยอะนะคะร่วมฉลองสองร้อยยี่สิบเจ็ดปีเมืองกาลสินนะคะ
ก็มีการแห่โปรงลางด้วยนะโปรงลางโปรงลางนี่เขาเต้นไงอะ
คุณผู้ชมงานนี้จะจัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์จนถึง เจ็ด มีนาคมนี้
รวมสิบวันสิบคืนด้วยกันค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่เห็นงูมาแวบๆแล้ว

เขาบอกงูเนี่ยที่ต้องจับตามองเพราะว่าเขาเชื่อว่างูเนี่ยเขาก็มาให้โชคด้วยนะคะ
บ้านเลขที่ที่เจองูหลังนี้อยู่ในอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ข้ามไปที่อำเภอข้ามไปที่จังหวัดแล้วจะไม่บอกว่าเลขที่เนี่ยก็กระไรอยู่นะ
บอกเลยละกันบ้านเลขที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ
งูจงอางตัวเบอร์เรอตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเลื้อยลงมาจากเขามาซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าบ้านหลังนี้
กู้ภัยก็ต้องไปลากเขาออกมาจับมัดเอาไว้
เขาเป็นงูเพศเมียค่ะความยาวของเขาสี่เมตรสามสิบเซนติเมตรน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัม
ใส่ถุงผ้าสีดำเอาไปปล่อยนะคะ
แต่ถามว่าจบแค่นี้ไหมไม่เพราะว่าช่วงค่ำชาวบ้านเจองูอีกค่ะ
งูจงอังเหมือนกันเลยคาดว่าน่าจะเป็นเพศผู้
เลื้อยมาอยู่ที่หน้าบ้านไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านหลังแรก
บ้านเลขที่ที่งูเพศผู้เลื้อยเข้ามาคือ
ทำเอาชาวบ้านภาวะแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านซึ่งงูสองตัวที่พบนี้นะคะ
ผู้ตัวนี้ความยาวสองเมตรน้ำหนักหกกิโลกรัม
ชาวบ้านเชื่อว่าทั้งสองตัวเลยนะทั้งเพศผู้เพศเมียเนี่ยเขาเป็นงูเจ้าที่
มาให้โชคก่อนวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็เลยพากันจดบ้านเลขที่ทั้งสองบ้านเลย
ดขนาดความยาวของงูทั้งสองตัวด้วยเอาไปเสี่ยงโชคต่อไปค่ะ
ปิดท้ายที่กระบี่นะคะช่วงเช้าเมื่อวานนี้จงอางอีกแล้ว
ภาคใต้จงอังเยอะมากเลยนะคะเลื้อยไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ข้าง ข้างบ้าน
บ้านเลขที่สองร้อยสี่นะคะบ้านหลังนี้เป็นของนางดุษฎีมีเถื่อน
เธอก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ค่ำยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แจ้งให้ทีมกู้ภัยเข้ามาจับงูจงอางให้หน่อยและเจ้าหน้าที่ก็มาจับให้เนี่ยนะคะ
แล้วตัวนี้ยาวมากเลยค่ะห้าเมตรคือจับมาแล้วจับไปได้ละหนึ่งตัว
วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมหลังจากนั้นค่ะไปเจออีกเจองูจงอางอีก
ตรงพุ่มไม้จุดเดิมข้างบ้านเลยก็กู้ภัยมาอีกค่ะมาจับอีกครั้ง
ครั้งนี้เพศเมียยาวสี่เมตรครึ่ง เบื้องต้นคาดว่างูตัวเนี้ย
ทั้งสองตัวที่เข้าบ้านมาทั้งเมื่อวานทั้งยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
เขาน่าจะเป็นคู่กันเพราะช่วงนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของงูจงอ่างค่ะ
เป็นเรื่องตัวเลขเอามาฝากแล้วก็เรื่องความเชื่อนิดๆหน่อยๆนะคะ